ไปดูหน่อยว่ามีทองจริงหรือเปล่า
นะฮะนักข่าวไทยรัฐทีวีนำร่องไปแล้ว
คือเขาลือกันว่าที่ถ้ำที่ยอดเขาที่สุโขทัยเนี่ย
มีทองคำสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ทหารญี่ปุ่นเอามานะ
แล้วก็เอามาซ่อนเอาไว้ที่นี่สิบสี่

มีแต่เรื่องเล่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ตามผู้สื่อข่าวของเราไปดูกันเลยครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับผู้สื่อข่าวของคุณผู้ชมนะครับ
ไปพบกับนายสนามพรมเอี่ยม
หรือว่าลุงเกลี้ยงอายุหกสิบสี่ปี

เพราะออกมาเล่าตำนานขุมทรัพย์ทองคำบนเขาพระบาทสุโขทัย
เขาแห่งนี้แหละฮะนี่ครับลุงเกลี้ยงพาคุณนฤทธิ์เนี่ยขึ้นไปสำรวจบนภูเขา
เส้นทางขึ้นเขาค่อนข้างสูงแล้วมันชันด้วยโอ้ยเดินแบบนี้เจ็บหน้าขานะดูฮะ
แล้วก็ผ่านไปได้แค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นก็เจอถ้ำแรกก่อน
ถ้ำนี้เนี่ยลุงเกลี้ยงบอกว่าโอ้ยตอนเด็กลุงมุดเข้าไปแล้วนะฮะ
ทางเข้ามันค่อนข้างลึกนะ ดูแล้วเนี่ยลุงว่าไอ้การขุดไอ้การเจาะแบบเนี้ยมันต้องมนุษย์เจาะมนุษย์ขุดนะฮะ
เข้าไปนะนาริสนะนี่คือลุงเกียกเล่าให้นาริสฟังนะ เข้าไปจะเจอโถงใหญ่ คือตรงนี้แหละ
เขาเอาทองมาเก็บกันเอาไว้นะครับแล้วมันก็จะมีทางแยกไปอีกหลายทางเลยหาจุดสิ้นสุดไม่เจอ
นอกจากนี้ยังมีโพรงถ้ำอีก สามสี่ โพรงนะที่เมื่อสำรวจแล้วพบว่าเอาละสิ มันเป็นทางเข้าถ้ำเดียวกันนี่แหละเอ อนะฮะแหม อืม
นอกจากนี้นะครับลุงเกลี้ยงเนี่ยยังชี้ให้ดูหลุมขนาดเล็กอีกหลุมหนึ่งลุงเกลี้ยงบอกว่า นฤทธิ์เนี่ยนะตอนลุงเด็กๆก็มุดเข้ามาที่เนี่ย
แต่ตอนนี้นะดินมันปิดทับหมดแล้ว ทางเข้าก็เลยแคบไปจากเดิมเหลือแค่นี้แหละนะฮะซึ่งทีมข่าวลองมุดเข้าไปดูครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะโอ้โหน้องใจกล้ามาก นะครับ มุดเข้าไปที่ช่องนี้มันเข้าออกยากทีเดียวครับ
นอกจากนี้นะครับบนยอดเขายังมีปล่องอากาศกว่าร้อยปล่องนะครับที่เจาะเข้าไปในถ้ำคือคุณลุงบอกว่าไอ้ปล่องๆแบบนี้นะก็นี่ไงเวลาทหารญี่ปุ่นเขาเข้าไปอยู่ในถ้ำนี้กันเนี่ยนะฮะก็มันจะช่วยให้ทหารญี่ปุ่นหายใจได้ไงน้องนี่เล่าให้ฟังแบบนี้เลย
ลุงเกลี้ยงเชื่อว่าคือเรื่องราวทั้งหมดนะนอกจากที่เขาไปพิสูจน์ในวัยเด็กแล้วคุณตาไงคุณตาเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อห้าสิบปีก่อนนะลุงเกลี้ยงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงที่ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทหารญี่ปุ่นขนทองคำประมาณสิบสี่ตันนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เราจำลองเหตุ
เขาจะมากันทำไมแล้วเขาจะขุดถ้ำนี้ลึกขนาดนี้ทำไม

กันไม่รู้ตามันไม่มีหรอกของโบราณ ญี่ปุ่นมันมาขุดทองมัน ว่างั้นด่าผมใหญ่เป็นมีเข้า
มามันรูมีไปจนตลอดฝากเขาตรงนู้นเลยที่คานเข้าไป

เชื่อไหมว่ามันเกิดจากการระเบิดแล้วปิดปากถ้ำไว้

ใต้ที่เรานั่งอยู่นี่อาจจะมีถ้ำอีกชั้นหนึ่งได้

บางท่านเชื่อลุงเกลี้ยงบางท่านไม่เชื่อลุงเกลี้ยง

ชาวบ้านอีกคนบอกว่าเจอเรื่องราวแปลกประหลาดครับ
คือนางดวงดาวปุอุ่นนะฮะ

ย้อนไปหลายปีก่อนนะคุณนักข่าว
นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วมองขึ้นไปบนยอดเขา
เอ้าทำไมเห็นเป็นปราสาทสวยงามขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น
แล้วช่วงดึกประมาณตีหนึ่งตีสอง
ได้ยินเสียงวงมโหรีนะ
บันเลงเสียงดังกึกกล้องเลยคล้ายกับมีงานวัดใหญ่โต
ซึ่งเธอเชื่อว่าถ้ำนี้อาจจะมีขุมทรัพย์ทองคำมหาศาลอยู่ก็ได้
นั่นคือเรื่องที่เธอบอกว่าเธอเห็นมาดูเรื่องที่เธอฝันบ้าง
เธอบอกว่าเธอฝันว่ามีวิญญาณตนหนึ่งนะนำหีบทองขนาดใหญ่มามอบให้
แต่จะต้องมีของมาเส้นไหว้ซึ่งขณะนั้นเธอไม่เชื่อ
ก็เลยไม่ได้ทำตามจึงอยากรู้เหมือนกันว่า
ไอ้ถ้ำนี้มันมีทองจริงหรือไม่มีทอง
มีประสาทอยู่ทั้งหัววัดพระบาทข้างบนนะนะบนยอดเลย
เคยเห็นประสาทแบบสวยงามมากเลย

เคยมาขายของสมัยก่อนไงประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมา
สองคนก็ลูกสาวที่อยู่ขายของติดเขินแหละ

ฟังลุงเกลี้ยงไปแล้วใช่ไหมฟังพี่ดวงดาวไปแล้วใช่ไหม
ไปฟังพี่สมชายเดือนเพ็ญบ้างคนนี้เป็นใคร
ท่านนี้เป็นรองปลัดเทศบาลตะบนในเมืองและเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของสุโขทัยครับ

บอกว่าทหารญี่ปุ่นเคยใช้จังหวัดสุโขทัยเป็นเส้นทางเดินทัพ
โดยมาลงขบวนรถไฟที่สวรรคโลกนั่นแหละผ่านเมืองเก่าสุโขทัยผ่านบ้านด่านลานหอย
แล้วก็ไปแม่สอดจังหวัดตากจะไปทำไมล่ะตรงนั้นจะผ่านไปไงจะไปตีเมืองย่างกุ้ง นะครับ
โดยใช้ทองคำเนี่ยเป็นของแลกเปลี่ยนเสบียงอาหารกว่าจะไปถึงมันไกลไงครับ ประกอบ
กับการเจอร่องรอยการขุดอุโมงโดยฝีมือมนุษย์เนี่ย พี่เขาก็เลยบอกว่าต้องช่วยกันพิสูจน์
พิสูจน์ข้อเท็จจริง ขณะที่นายอนุภูมิมนเทียนนะครับนายช่างโยธาชำนาญงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ระบุว่า ท่านนี้มีความเห็นต่างออกไป ท่านบอกว่าความน่าจะเป็นนะ มันน้อยมาก
เพราะทราบกันดีว่าสงครามมันเกิดขึ้นนานแล้วและจังหวัดสุโขทัยเป็นเพียงเส้นทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้น
หากระบุว่าถ้ำนี้มีสมบัติมาจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็อันนั้นน่าจะพอจะเชื่อได้บ้าง
นี่พี่เขาบอกแบบนั้นแต่ถ้าบอกว่าเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองละเขาไม่เชื่อนะฮะ
ตอนนี้เป็นห่วงสินะครับแน่นอนแหละครับทุกคนเป็นห่วงพอได้ยินข่าวแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนแห่กันมาไหมนะฮะ
ขนาดนั้นเจอทองที่เป็นเรื่องโอละพ่อเจอทองหน่อยเดียว ในที่ราชบุรีเนี่ยโอ้โหยังคนยังไปกัน
เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะ ทองไม่เจอแต่อาจจะหลงป่าก็ได้นะครับมันเป็นป่าครับ